ทีนี้คุณผู้ชมเมื่อสักครู่นี้คุณสิริวัลก็รายงานเรื่องรถเคลื่อนที่พระราชทาน
ที่ให้บริการตรวจโควิดกับพี่น้องชาวระยองให้ตรวจฟรี
ลงรายละเอียดเรื่องนี้กันหน่อยละกันค่ะ
เพราะว่าคุณผู้ชมชาวระยองก็ดูข่าวเที่ยงไทยรัฐอยู่เยอะ
เผื่อใครที่รู้ว่าตัวเองไปอยู่ในพื้นที่เสี่ยงในวันและเวลาที่มีการแจ้งไป

ใช่ค่ะเพราะว่าทางกระทรวงสาธารณสุขนี่นะคะ
ได้นำรถเป็นรถตรวจโรคติดเชื้อชีวนิรภัย
รถนี้ที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะคะเป็นรถพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
มีทั้งหมดสามคันค่ะเอาไปจอดมีสองจุดนะคุณผู้ชม
ตั้งแต่ สิบเอ็ด โมงที่เราเริ่มอ่านข่าวเที่ยงเลย
เขาบอกยาวไปถึงช่วงประมาณสักบ่ายสามโมงแล้วก็จะตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า
ให้กับประชาชนสามกลุ่ม เดี๋ยวจะบอกนะว่าในรถนี้มันเป็นยังไง
แต่เดี๋ยวดูสามกลุ่มก่อนค่ะกลุ่มแรกเนี่ยที่จะเข้ารับการตรวจได้
ก็คือคนที่มีประวัติเดินทางไปที่ศูนย์การค้าแหลมทอง
เพราะว่าคนกลุ่มนี้เขามีการลงทะเบียนผ่านทางไทยชนะสามร้อยสิบเก้าคน
อันนี้คือกลุ่มแรก ส่วนกลุ่มที่สองค่ะคุณผู้ชมก็คือกลุ่มพนักงานห้าง
แล้วก็คนที่ให้บริการอยู่ในห้าง รวมถึงพนักงานโรงแรมดิวารีที่ทหารอียิปต์เนี่ยเข้ามาพัก
แล้วก็กลุ่มสุดท้ายอันนี้เป็นกลุ่มประชาชนที่ฉันไม่สบายใจจังเลย
ฉันจิตตกจังเลยเวลามันมีข่าวที่จังหวัดของฉันเนี่ยอยากจะมารับการตรวจก็ตรวจได้
ฟรีนะคะ รถนี้รถพระราชทานนี้จะจอดให้ตรวจให้บริการเนี่ย สองถึงสาม วันนะคะ
ใช่ครับจริงรถพระราชทานมีทั้งสิ้น สิบสี่ คันนะแต่ว่ามาจอดให้บริการที่ระยองเนี่ยสามคัน
ก็รองรับผู้ตรวจได้ หนึ่งพัน คนต่อวันเลยนะ
แล้ว ก็การ ตรวจตรวจไม่นานแต่อย่าลืมครับเอาบัตรประจำตัวประชาชนของท่านไปด้วยนะครับ ใช่ ค่ะ
ใช่ค่ะเพราะว่าอุปกรณ์ในรถเขาก็เป็นอุปกรณ์ที่มีประสิทธิภาพในการตรวจโรค
มีห้องเก็บตัวอย่างชีวะนิรภัยคือปลอดเชื้อเลยค่ะคุณผู้ชม
แล้วที่สำคัญเนี่ยนะคะรถนี้ทดลองให้บริการแล้วครอบคลุมประชาชนกลุ่มเสี่ยงเนี่ย
หมื่นกว่ารายในเขตกรุงเทพมหานครกับนครราชศรีมา
ตั้งแต่สองพฤษภาคมที่ผ่านมา
มันเกิดผลสำเร็จในการตรวจค้นหาผู้ป่วยได้รวดเร็วไงคะ
คราวนี้ก็เลยมาอยู่สองจุดที่ระยองนี้นะคะ

ยังมีเรื่องของความเข้าใจผิด

เขาออกมาให้ข้อมูลเขาปฏิเสธเรื่องกระแสข่าว
ตอนนี้ข้อมูลจากสบคยืนยันแล้วนะคะ
ว่าทหารที่ติดเชื้อไปห้างแหลมทอง สิบเอ็ดโมง
ถึงบ่ายสองโมงห้าสิบหกนาทีวันที่สิบกรกฎาคม
มากันสี่คนแต่ว่าไม่ใช่มีคนที่ติดเชื้อ